หลังจากเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วผู้นำสหรัฐได้ใช้อำนาจประกาศภาวะฉุกเฉิน
เพื่อดึงงบประมาณมาสร้างกำแพง
ทำให้เกิดกระแสคัดค้านถึงขั้นฟ้องร้องผู้นำสหรัฐเลยทีเดียวนะครับ

ในตอนนี้การเมืองอเมริกันกลับมาร้อนแรงอีกครั้ง
ในหลายรัฐมีประชาชนออกมาชุมนุมกันตามท้องถนน
พวกเขามีเป้าหมายประท้วงนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐ
ที่ใช้อำนาจประธานาธิบดีประกาศภาวะฉุกเฉิน
ดึงเงินงบประมาณมาสร้างกำแพงกั้นเม็กซิโก
ซึ่งเป็นนโยบายที่เขาประกาศเอาไว้มาตั้งแต่ช่วงหาเสียง
แต่กลับถูกหลายฝ่ายคัดค้านมาตลอด
ผู้ประท้วงมองว่าการสร้างกำแพงกั้นเม็กซิโกไม่ใช่เรื่องเร่งด่วน
ถึงขั้นต้องมาประกาศภาวะฉุกเฉินแบบนี้
ขณะที่ประธานาธิบดีทรัมป์ให้เหตุผลยืนยันการสร้างกำแพงกั้นเม็กซิโก
ว่านี่จะเป็นแนวทางการแก้ปัญหาต่าง
ที่มาจากผู้อพยพและยาเสพติด
และจะทำให้อเมริกากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง
Again. If you're gonna have drugs pouring across the border, if you're gonna have human traffickers pouring across the border in areas where we have no protection, in areas where we don't have a barrier, then very hard to make America great again. การต่อต้านประกาศภาวะฉุกเฉินเพื่อสร้างกำแพงไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะ
ในหมู่ประชาชน แต่ยังมีแรงต้านจาก สิบหก รัฐในอเมริกา
แทบทั้งหมดเป็นรัฐที่มีผู้ว่าการมาจากพรรคเดโมแครต โดยมีรัฐแคลิฟอร์เนียเป็นหัวหอก
ฟ้องประธานาธิบดีทรัมป์แล้ว
ผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียซึ่งมีพรมแดนติดกับเม็กซิโก
มองว่าการสร้างกำแพงจะเป็นเพียงอนุสวรีแห่งความโง่
เพราะจะไม่สามารถสกัดการทะลักเข้ามาของยาเสพติดได้อย่างแท้จริง A wall that will do nothing to impact drugs coming over our border. Ask any expert. Don't ask politicians. Certainly don't ask the President of the United States. Ask any expert how these drugs are getting.
ตามแผนของประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศภาวะฉุกเฉิน
เพื่อสร้างกำแพงกั้นเม็กซิโกฉบับนี้
จะผ่านงบประมาณที่เชื่อว่าจะเป็นงบกองทัพและงบภัยพิบัติ
ราว แปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า สองแสนห้าหมื่น ล้านบาท
ซึ่งนี่เป็นเพียงงบประมาณ๑ใน๓
ที่ประธานาธิบดีทรัมป์เคยตั้งเอาไว้
เนื่องจากการสร้างกำแพงกั้นเม็กซิโกความยาวกว่า สามพันสองร้อย กิโลเมตรนั้น
ต้องใช้เงินถึงกว่า เจ็ดหมื่นสามพัน ล้านบาททีเดียว
กระแสค้านที่เกิดขึ้นสะท้อนให้เห็นว่า
การสร้างกำแพงกั้นเม็กซิโกคงจะเป็นเกมยาว
ซึ่งประธานาธิบดีทรัมป์ก็ยอมรับว่า
อาจจะต้องลงเอยที่คำตัดสินของศาลฎีกาเป็นที่สิ้นสุด
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน